สาวใจบุญสาวใจบุญใจบุญขนาดไหน
จิ้งจกมันดันตกไปที่กาวดักแมลงวัน
และจากนั้นสาวคนนี้ใจถึงมาก

ค่อยดึงมันออกมาเยียวยาชีวิตมันทั้งชีวิตฮะ
เข้าตา เดี๋ยวก็หายลูก It's good. ดีใจด้วยดีใจด้วย ขอบคุณมาก ไอ้จิ้งจกไม่ได้บอกผมบอกให้มันผมบอกแทนมันก็แล้วกันนี่คือน้ำจิตน้ำใจของสาวสวยและ รู้ได้ไงสาวสวยคลิปบอกไว้ แต่ เราไม่เห็นหน้าน้องเราเห็นแต่หน้าน้องจกนี่แหละน้องจิ้งจกอยู่ดีๆมันดันตก ฮะ อ่าอ่า ครับ ผม

เลยเข้าใจว่ามันหิวมันหิวอะไรก็หน้ามืดเหมือนเราอะเหมือน
นุษย์อะหิวอะเวลาหิวแล้วเฮ้ยแมลงวันเพียบแมลงเพียบเลยพุ่งเข้าไปเลยฮะแต่หา

เอ้ยหนูใจเย็นเดี๋ยวค่อยหาขาหายก่อน

เขาปิดทับโยนทิ้งถังขยะเลยนะ
แต่บ้านนี้สาวใจบุญสาวใจดีนะครับ

หลายคนบอกว่านี่น่าจะชุบแป้งทอดแถมไปด้วยเลย